ข่าวเบรกนี้นะฮะก็ต้องติดตามคดีของเจ้าสัวเปรมชัยนะฮะ
ก่อนไปตามเรื่องนั้นกันมาดูเรื่องของการช่วยแม่ควายท้องแก่ที่ออกลูกไม่ได้

ส่วนตัวแม่ควายก็ไม่มีลมในการเบ่งลูกออกมา
เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยใช้เวลานานกว่าหลายชั่วโมงนะครับเนี่ยฮะ
ดูสิแรงผู้ชายหลายคนยังไม่สามารถที่จะช่วยดึงลูกควายที่อยู่ในท้องของแม่ควายออกมาได้เลย
แม่ควายเขาหมดลมหมดแรงที่จะเบ่งแล้วนะฮะ
ผู้ชาย สี่ถึงห้า คนออกแรงนานกว่า สาม ชั่วโมง ไม่สามารถดึงลูกออกมาได้
ท้ายที่สุดนะคุณ แม่ควายเนี่ยยิ่งเจ็บปวดหนักล้มนอนลง
จากนั้นก็อ่อนแรงลงทุกขณะนะฮะ

ต่อหน้าต่อตาชาวบ้านที่มาช่วยเหลือ
นี่ก็ถือว่าตายโดยมีลูกควายยังคาท้องอยู่เลยนะ
ตัวแม่ก็ตายไปด้วยเป็นที่น่าเวทนานะครับ
สำหรับการตายของทั้งแม่ควายแล้วก็ลูกควายในท้อง
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแม่จันทะ
ตำบลแม่จันทร์อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ